ส่วนใครที่ท้อแท้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อยากจะหาอะไรทำที่มันสามารถสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ได้
เราอยากให้คุณลองเปิดมุมมองใหม่เพิ่มเติมนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนเล็กที่จังหวัดระนอง

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปค่ะไปดูวิสาหกิจชุมชนเล็กนะคะ
กับวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองของคุณหนุ่ยทันประวัติเสวตพัฒน์นะคะ
คือเขาบอกว่าเขาเป็นผู้บริหารวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนอง
ศูนย์การเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงเกษตรการปลูกแปรรูปโกโก้แอนด์ช็อกโกแลต
คุณหนุ่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า วิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนอง
ก่อตั้งมาช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณชนะ
เงินลงทุนหลักเนี่ยหลักหมื่นบาท

เงินลงทุนเนี่ยหลักหมื่นบาทใช้เริ่มต้นแบบนี้
จุดเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเกิดจากตัวเองเนี่ยเปิดบริษัททำการตลาดอยู่ที่กรุงเทพ

ก็เลยทำให้เขาเห็นเทรนด์
คือเขามองเห็นเทรนด์เรื่องของธุรกิจเกษตรค่ะ
ที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตและสูงขึ้น

บวกกับความต้องการที่จะกลับมาพัฒนาชุมชนบ้านเกิด
ให้กลายเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
ก็เลยคิดมองหาสินค้าเกษตรใหม่
แล้วก็ตัดสินใจสร้างความแตกต่างด้วยกัน
ฟื้นฟูการปลูกโกโก้
โกโก้เนี่ยมันปลูกในเมืองไทยได้นะ
นั่นไงแล้วส่วนใหญ่เขาจะปลูกกันทางภาคใต้
คือในฟาร์มเขาจะมีคาเฟ่ด้วย
มีการสาธิตวิธีการแปรรูปโกโก้
รวมถึงร้านขายต้นกล้าโกโก้
คือเขาจะแบ่งพื้นที่เปิดเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรสี่ไร่

แล้วตัวเขาเองก็ยังเป็นวิทยากร
ก็คือไปมอบความรู้การเพาะปลูกให้กับชาวบ้านในจังหวัดอีกด้วย

และปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนอง
สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนมากมายเลยนะ
อย่างช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา
ทำยอดขายได้กว่าสองล้านบาท
จริงคุณคือราคาขายโกโก้แมสจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าร้อยบาท
ขายต้นกล้าอายุสี่เดือนพันลูกผสมชุมพร
อันนี้ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะต้นกล้านะต้นละยี่สิบบาท
คือราคาดี ใช่แล้วเขาก็เลือกทำการตลาดผ่านทาง YouTube ก็ดีนะ นี่นี่นี่
ยูทูปชื่อของเขาเองคุณหนุ่ยทันปวัฒน์เลย

โกโก้คุณคุณอย่าหมกมุ่นสิ คุณอย่าหมกมุ่น
คือเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกโกโก้ผ่านช่องทางยูทูปของเขา
ซึ่งการขายต้นกล้าโกโก้เนี่ยเฉลี่ยกำไรนะอยู่ที่ต้นละ ห้าถึงแปด บาทเลยนะ
คือสามารถทำยอดได้เยอะแยะมากมายคุณปลูกแล้วคุณได้กำไรมันอีกเยอะ
คิดเป็นเงินก็คือหลักแสนบาทต่อวันนะคะถ้าคุณแบบปลูกต้นกล้าได้สูงสุดเป็นหมื่นต้น
สำหรับใครที่อยากทำธุรกิจแบบนี้คุณต้องเริ่มจากอะไรความชอบ
ใช่ไหมคะเริ่มจากความชอบส่วนตัวแล้วก็ตั้งเป้าเลยรวมกลุ่มเฉพาะ
ผู้ปลูกโกโก้ในจังหวัดอย่างนี้แล้วก็สร้างแบรนด์โกโก้ของตัวเอง
อย่างคุณพี่เขาก็คือสร้างเป็นแบรนด์โกโก้ของจังหวัดระนอง
ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อันนี้ก็เลยกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนเล็กที่สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วย
ดีนะแล้วต้นโกโก้ดูมันให้ร่มเงาดีจังเลย
ใช่แล้วจริงเดี๋ยวนี้เขาทำคาเฟ่ที่เป็นเหมือนแบบการท่องเที่ยว
ให้เข้าไปดูวิธีการปลูกต้นแล้วก็แปรรูปโกโก้อีกเยอะ